อย่างที่ผมนำเรียนคุณผู้ชมครับไปที่ชลบุรี คือแม่ยายได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอะไรนะอะไรนะเอาปืนซัดเปรี้ยงเลยครับไปดูอีกทีลูกเขยฮะ ลูกเขยเสียชีวิตเลยครับ ตำรวจสภ.หนองขามศรีราชาชลบุรีเนี่ยครับคุณผู้ชมไปที่เกิดเหตุ ที่ร้านลุงสมคิดค้าของเก่าหมู่สี่ตำบลหนองขามมีเหตุยิงกัน ในที่เกิดเหตุพบศพนายพายุศรีฮัทอายุสี่สิบปีครับถูกยิงด้วยปืน
มิลลิเมตรครับเข้าที่เหนือราวนมซ้ายหนึ่งนัดกระสุนฝังในครับนอนหงายเสียชีวิตอยู่ข้างบ้าน ส่วนผู้ก่อเหตุคือนางสบายนางสบายอายุหกสิบห้าปีเป็นแม่ยายของนายพายุนั่นแหละครับรับสารภาพว่าใช้ปืนเก้ามิลลิเมตรบาเรตต้ายิงนายพายุเสียชีวิต นางสบายเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุช่วงหัวค่ำนายพายุลูกเขยเนี่ยปีนรั้วนะครับ
เข้ามาจากข้างบ้านจะมาหาลูกสาวชื่อนางสาวสุชาดาคือเลิกกันไปแล้วไงอ๋ออ๋ออ๋อเลิกกันไปแล้วแล้วแยกกันอยู่มาปีกว่าแล้ว ทั้งคู่มีลูกด้วยกันสองคนมีปากเสียงทะเลาะกันนะฮะทะเลาะกับเธอก็ครั้งหนึ่ง
พอกลางดึกเธอได้ยินเสียงเหมือนคนปีนรั้วสังกะสีข้างบ้านอีกก็คิดว่าเป็นคนร้าย หยิบปืนเข้ามาเดินออกจากบ้านไปนะเห็นเงาใครก็ไม่รู้ยิงใส่เข้าไปหนึ่งนัดเปรี้ยงปรากฏว่าผู้ชายคนดังกล่าวนะฮะพุ่งเข้ามาจะแย่งปืนนะครับก็เลยยิงดาวสุ่มออกไปอีกนัดหนึ่งจนไปเจอคนนอนหงายเสียชีวิตอ้าวลูกเขยเอง

สามสี่ เดือนนะฮะก็จะมาหลังนี้นะฮะผู้ตายก็ไม่ได้อาศัยอยู่ที่บ้านหรอกคาดว่าคงมีปัญหากับแม่ยายแล้วก็แยกออกไป ชาวบ้านอีกคนอีกคนบอกว่าผู้ตายเนี่ยเคยมาคุยให้ฟังว่าทะเลาะกับแม่ยายและต้องการให้แม่ยายยกโทษให้นะครับก็เอาพวงมาลัยไปกราบเท้าขอขมานะบอกซึ่งผู้ตายบอกว่า นะจะไม่

ไปให้ปากคำกับตำรวจสพนขามนะครับ
อย่างที่แม่ยายกล่าวอ้างแม่ยายอ้างว่าเห็นคนร้ายก็เลยยิงฟังไม่ขึ้น
เพราะว่าหน้าบ้านแม่ยายติดกล้องวงจรปิดไว้หลายตัวเลย
ก็ไม่อยากให้แม่ยายเห็นเสียใจมากที่ลูกต้องมาตายแบบนี้

ตำรวจแจ้งข้อหานางสบายฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และมีปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
นางสบายปฏิเสธข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แต่ยอมรับเรื่องครอบครองปืนครับ